สถานีเครื่องส่งวิทยุรัฐสภาที่สุรินทร์นะครับ
สร้างมาสามปีไม่เคยมีใครไปดูแลเลย
ปรากฏว่าไอ้อุปกรณ์ต่างพวกเอาไปสิครับ
สายไฟเอาไปสายอากาศทองแดงหายหมดเกลี้ยง
เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมรู้มูลค่าความเสียหายแล้วจะ
ตกใจ นี่คือสภาพสถานีเครื่องส่งวิทยุรัฐสภา

เป็นอาคารชั้นเดียวยกพื้นสูงหนึ่งเมตรนะฮะ
ขนาดพื้นที่ประมาณสี่สิบตารางวา
ตั้งอยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์
บ้านแก่น้อยตะบนแก่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ถูกทิ้งร้างไม่มีใครเข้าไปทำงานที่นี่นะครับ
ในห้องเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงพบว่า
อุปกรณ์เครื่องส่งเนี่ยถูกลื้อค้นงัดแงะเอาอุปกรณ์ที่เป็น
ส่วนของสายไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้า
สายทองแดงท่อทองแดง
ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับเครื่องส่งและสายอากาศเนี่ย
ถูกตัดเอาอุปกรณ์ออกจากห้องเครื่องส่งไปหมดเลย

ท่อแอร์ที่เป็นทองแดงถูกตัดเอาทองแดงออกไป
แม้แต่สายทองแดงที่เป็นสายดินสายกราวอะนะ
ยังขุดเอาเลย นะฮะ

คอมเพรสเซอร์แอร์ด้านนอกอาคารถูกตัด
เอาอุปกรณ์สำคัญออกไปทุกเครื่องทั้งหมดสามเครื่องครับ

เหลือแต่ตัวอาคารกับเสาส่งสัญญาณ
แล้วก็แผงอากาศบนยอดเสาเท่านั้น

เฮ้ยสิบล้านนี่ซื้อทั้งอาคารได้เลยนะ
ก็มันเหลือแต่เปลือกแล้วเหลือแต่เสาอะพี่ต้น
เหลือแต่เสากับตัวซากอาคาร

นู่นข้างบนไอ้เครื่องส่งที่มันไม่ปีนขึ้นไป

คือที่นี่เนี่ยชาวบ้านบอกว่า

ขออภัยฮะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลเลย

สร้างแล้วแบบนี้น่าเสียดาย

คือเฉพาะสายไฟก็สิบล้าน
ยังไม่นับอาคารยังไม่นับเครื่องต่างนานา

สร้างมาทำไหน สร้างมาทำไมตอบไม่ได้เหมือนกันนั่นน่ะสิ